โหดเยี่ยมไม่แพ้กันเลยค่ะจากกรณีที่มีผู้หญิงคนนึงถูกฆ่ารัดคออยู่ที่บ้านที่เธอนอนอยู่กับลูกวัยหกขวบอะ
แล้วพ่อแม่ไปกรีดยางแต่เที่ยงคืนครึ่ง
กลับมาถึงบ้านเอ๊ะทำไมประตูบ้านยังปิดเอ้าทำไมหลานยังไม่ไปโรงเรียนอีก
สุดท้ายกลายเป็นว่าลูกสาวเนี่ย
เสียชีวิตอยู่ในห้องนอนในสภาพท่อนล่างเปลือยเปล่า
คนทั้งบ้านมีผู้ต้องสงสัยในใจคนเดียวคือ
อดีตลูกเขยก็คืออดีตสามีของพี่สาวคนตาย

และประตูด้านหลังของบ้านเนี่ยมีร่องรอยถูกไข

ใช่ค่ะเพิ่งเลิกกันไม่ได้สามเดือน
หลังบ้านเนี่ยมีรอยรองเท้าใหญ่อยู่ด้วย
สุดท้ายตำรวจไปตามที่บ้านของอดีตลูกเขย
รองเท้าที่มีโครนแล้วลายรองเท้าเนี่ย

คุมตัวมาสอบปากคำรับสารภาพแล้วนะคะ
ทำจริงและที่บอกว่าโหดเยี่ยมคือ
ฆ่าแม่ต่อหน้าลูกเพราะลูกนอนอยู่ตรงนั้นน่ะ

แล้วฆ่าข่มขืนเขาด้วย

คือนางสาวพิมพาดำนุ้ยหรือว่าคุณพิมอายุสามสิบเอ็ดปีนะคะ
อย่างที่บอกเธอนอนเสียชีวิตตอนแรกเนี่ย

ทุกคนปักใจเชื่อว่าโดนฆาตกรรมแน่นอน
เพราะว่าท่อนล่างเปลือยมีเลือดออกปากออกจมูก
และที่ลำคอเนี่ยมีร่องรอยการบีบ
หลังจากไล่ตรวจสอบสอบปากคำ
ทั้งครอบครัวของคนตายญาติคนตาย
ดูเรื่องของพยานหลักฐานแวดล้อมแล้วเนี่ย
ตำรวจสพฉลุงเร่งติดตามตัว
คนที่ครอบครัวสงสัยก็คือ
นายอนุวัฒน์อัลมาศหรือว่าบังนันอายุสามสิบเจ็ดปี
ตำรวจไปรวบตัวบังนั้นได้ที่บ้านเพื่อน
ในพื้นที่อำเภอละงูจังหวัดสตูนนะคะ

ตำรวจนำตัวมาสอบสวนก่อนเลย

เขาบอกว่าตอนแรกตั้งใจจะเข้าไปเก็บเสื้อผ้า
และข้าวของส่วนตัวที่ยังอยู่ที่บ้านหลังนั้น
ก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ไปจอดริมถนน
ห่างจากบ้านผู้ตายประมาณแปดสิบเมตร
แล้วอ้อมไปทางสวนปาล์มน้ำมันผ่านป่ากล้วย

หลังจากนั้นก็ไปที่ประตูหลังบ้านตอนตี
เอากุญแจบ้านที่เก็บเอาไว้เนี่ยไขและเปิดเข้าไปด้านใน
เบื้องต้นสับคัทเอาท์ก่อนนะคะ
นี่ขนาดจะแค่มาเอาเสื้อผ้านะ
สับสวิตช์ไฟสับคัทเอาท์เพื่อดับไฟก่อน
และเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่คนตาย
ออกมาจากห้องแล้วไปเข้าห้องน้ำพอดีเขาก็เลยแอบซ่อนตัวอยู่ รอจนกว่าผู้ตายเข้าห้องน้ำเสร็จเดินกลับไปที่ห้องนอน ก็เลยเข้าไปทำร้ายผู้ตายค่ะ
เสื้อพงเสื้อผ้าไม่เก็บแล้วนะเห็นผู้ตายเดินออกมาเข้าห้องน้ำ
ไปทำร้ายผู้ตายด้วยการถีบถีบแล้วก็ผลักให้เขาล้มลงไป
นอนอยู่บนที่นอนจังหวะเนี้ยผู้ตายร้องโวยวาย
เขาก็เลยต่อยเข้าไปที่ท้องหนึ่งทีจนผู้ตายเนี่ยถึงกับสลบเลย
แล้วหลังจากนั้นล่วงละเมิดทางเพศเขา
ทีนี้อย่างที่บอกว่าผู้ตายกับลูกชายนอนด้วยกันทุกคืนไง
ลูกตื่นมา ส่งเสียงร้องโวยวาย
เพราะว่าเหมือนเห็นเงาดำอยู่บนตัวแม่
แต่เขาบอกแล้วลูกก็หลับไปอีกครั้งครับ
น้องอายุหกขวบนะคะจังหวะนี้ผู้ตายที่สลบไปอะ
รู้สึกตัวตื่นขึ้นมาแล้วก็ร้องโวยวายอีกเอาเล็บเอาอะไรขวนพยายามทำร้ายร่างกายเขา
เพื่อจะเอาตัวรอดเขาบอกเขาโมโหก็เลยเอามือบีบคอจนสลบ
แล้วก็ตายคามือเขานี่แหละ หลังก่อเหตุขโมยโทรศัพท์มือถือผู้ตายติดตัวออกไปด้วย
แล้วก็ออกจากห้องผู้ตายออกทางประตูหลังเหมือนเดิมแล้วขี่มอเตอร์ไซค์กลับไปที่บ้านตัวเองตอนตีสาม
ระยะทางคือห้าสิบกิโลเมตรเขาบอกว่าหลังจากฆ่าผู้ตายเสร็จแล้วเนี่ย
เขาเข้านอนตามปกติค่ะพี่อุ๋ย หลังจากที่ก่อเหตุทุกอย่างเสร็จแล้วเข้านอนตามปกติ
พออีกวันหนึ่งก็ขี่รถไปบ้านเพื่อนจนถูกตำรวจจับตัวได้นะคะ
พอสอบปากคำบังนันตลอดทั้งคืนเนี่ยเบื้องต้นตำรวจบอกว่า ยังไม่ปักใจเชื่อคำให้การทั้งหมด
เพราะว่าตั้งข้อสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นเรื่องชู้สาวหรือเปล่า
บังนั้นอาจจะแอบชอบคนตายช่วงที่อาศัยอยู่ในบ้านหลังเดียวกันคือช่วงที่ยังเป็นสามีภรรยากับพี่สาวเขาอะ
อาจจะแอบชอบตัวน้องสาวหรือเปล่า
แต่อย่างที่บอกว่าหลักฐานที่มัดตัวแน่นจนดิ้นไม่หลดจริงคือรองเท้า
มันมีทั้งโครนมีทั้งรอยรองเท้าพื้นรองเท้าที่มันเหมือนกันเด๊ะแล้วตรงกันเป๊ะอะค่ะ
และอีกส่วนหนึ่งก็คือกุญแจบ้านกับโทรศัพท์มือถือที่บังนันเอาไปซ่อนไว้บ้านเพื่อน
ก่อนจะถูกตำรวจจับตัวได้นะคะ

คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ

เดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะฮะนี่นะฮะ
คือเมื่อวานนี้เราจะเห็นภาพผู้ตายที่ขี่รถไปซื้อของกับลูกใช่ไหมในคืนก่อนเกิดเหตุ

นี่คือตอนที่เธอกลับจากที่ทำงานนะครับ
นาฬิกายี่สิบสองนาทีวันที่หกกุมภาพันธ์
กลับจากที่ทำงานขี่จักรยานยนต์จะกลับบ้านตัวเองนะฮะ
หลังจากนั้นก็นี่ฮะจะมีภาพที่ขี่จักรยานยนต์พาลูกมาซื้อของนะฮะ
กล้องวงจรปิดตัวเดียวกันจะจับภาพได้อีกครั้งหนึ่งนะครับทุกผู้ชมครับ

เที่ยงคืนสามสิบเก้านาทีของคืนวันที่หกกุมภาพันธ์นั่นแหละ
แต่มันเข้าสู่วันที่เจ็ดแล้ว ถ้าตามเวลานะนี่นะฮะ ผู้ต้องหาเนี่ยบังนั้นเนี่ยขี่จักรยานยนต์ด้วยความเร็วนะครับ
มุ่งหน้าไปทางบ้านของผู้ตาย

จะไปเก็บเสื้อผ้าค่ะอุ้ย ขี่ไวมาก
ซึ่งตำรวจบอกดูจากพฤติกรรมแล้วเนี่ย
คือน่าจะพยายามอ้างว่าเป็นเหตุซึ่งหน้า
แต่ความจริงแล้วจงใจหรือเปล่า ไปสับคัดเอาไปดับไฟเข้าไปทำร้ายเข้าไปล่วงละเมิดเขานี่นะฮะ นั่นแหละสิ เออ
จากนั้นนะครับทุกผู้ชมครับ
ตีหนึ่งยี่สิบเอ็ดนาที
นี่เป็นขากลับที่บังนั้นเนี่ยขี่จักรยานยนต์ย้อนกลับมาด้วยความเร็วสูงเหมือนกัน
โอ้โหนี่เห็นแค่เงาไฟเลยอะค่ะ
เส้นทางกลับมาจากบ้านผู้ตาย
เพื่อจะกลับไปยังบ้านของตัวเองในพื้นที่อำเภอละงู ที่จังหวัดสตูน
นี่นะฮะ วันนี้คุณจ๋าแจ่มสีผู้สื่อข่าวของเรา ที่ยังคงเกาะติดคดีนี้อยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ
นี่คือภาพล่าสุดเช้าวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ตำรวจนำตัวผู้ต้องหาก็คือบังนันออกจากห้องสอบสวน แล้วพาตัวไปโรงพยาบาลสตูล
ไปตรวจร่างกายเพื่อเป็นหลักฐานทางคดีนะฮะ
เพราะว่าพบร่องรอยบาดแผลรอยขวนตั้งแต่ใบหน้าแก้มคอแขนแล้วก็ลำตัว
ซึ่งตำรวจเชื่อว่านี่คือร่องรอยที่ทางผู้ตายเธอก็พยายามต่อสู้ ที่จะเอาชีวิตรอดนะคะ สุดท้าย
ก็ไม่สามารถสู้แรงของในคนนี้ได้อดีตพี่เขยนะฮะ
โอ้โห จังหวะที่ตำรวจนำตัวบังนั้นขึ้นรถนะครับ
คุณจ๋าแจ่มสีผู้สื่อข่าวของเรา ก็พยายามสอบถาม
บังนั้นพูดออกมาคำเดียว ผมขอโทษ ว่า
บางอยากพูดอะไรไหม บางอยากขอโทษสักนิดไหม ขอโทษพี่
ขอโทษ อยากขอโทษเขาไหมคะ นี่
ตั้งใจหรือว่าอารมณ์ชั่ววูบอะบัง
คือจะมาขอโทษอะไรตอนนี้ สิ่งที่คุณทำมัน โอ้โห
แล้วลูกเขาอะใช่ไหมโอ้เขาแม่เลี้ยงเดี่ยวด้วยนะ
ใช่ค่ะ ท่านผู้ชมครับ บ่ายวันนี้ตำรวจนำตัวบังนัน
กลับมาที่สพฉลุงอีกครั้งนะครับ
แล้วนำตัวไปสอบปากคำอย่างต่อเนื่องนะฮะ ก่อนจะพาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
บนห้องประชุมชั้นสองของโรงพักนะฮะ
คุณจ๋าแจ่มสีก็พยายามถามอีกรอบนึง คือบังนั้นนี่ อืม
รอบบ่ายนี่บอกยอมรับผิดทุกอย่าง แต่ก็ยังยืนยันอยู่
บอกคืนนั้นเข้าไปที่บ้านของคนตายเนี่ย ตั้งใจจะไปเอาข้าวของส่วนตัวที่ยังลืมทิ้งไว้ในบ้าน
ไม่ได้จงใจจะไปก่อเหตุที่จะไปทำร้ายเขาจะไปฆ่าเขา เออ
แต่ทีนี้พอก่อเหตุไปแล้วเนี่ย ผู้ตายเนี่ยรู้ว่าเป็นตัวเขา
ก็คือรู้ว่านี่คือบังนันอดีตพี่เขย
ก็เลยตัดสินใจบีบคอเขาจนตาย อืม
พร้อมกับขอโทษในสิ่งที่ตัวเองทำลงไป อยากจะขอเข้ามา ผู้ตาย
ซึ่งตอนนี้เขาบอกสังคมเนี่ย ก็คงจะมองว่าตัวเขาเนี่ย
ชั่วร้ายไปแล้ว ก็ใช่ค่ะ
บังเข้าไปเอาอะไรอะ เสื้อผ้าเสื้อผ้าบังที่ค้างอยู่ที่นั่นน่ะเหรอคะ เสื้อผ้าครับ อารมณ์ชั่ววูบครับพี่ ผมก็ ขอตัวครับ ไม่ได้โกรธกัน

เข้ามาทุกคนเลยครับ ญาติพี่น้องเขา คือปกตินะพี่เคย
ไหมกับปีพิมพ์ค่ะ เรามีเรื่องบัตรมั่งอะไรกันนะคะ เออไม่มีเลยใช่ไหมอะ ซึ่งที่ทำไปเป็นเพราะ ไม่ครับ ไม่ไม่ไม่ครับผม ครับ
เราตกใจเหลือเพื่อน เราตกใจอะเพื่อน ที่เราตอนนั้นคือเราโกหกเพื่อน เราใช้ปีมือบีบคอหรือว่าเราใช้ สิ่งของอะคะอยู่ตอนนั้นที่เราก่อเหตุ ใช้มือ ครับ คือคือ ใช้ใช้มือครับ

บีบ สองครั้งครับ สองรอบ ยังครับ
วันนี้ตำรวจตัดสินใจใช้พื้นที่ของโรงพักนะครับในการทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะฮะ
ไม่ได้ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับ ก็คงจะเกรงว่าเดี๋ยวจะมีความวุ่นวายเกิดขึ้นตรงนั้นด้วย
เนื่องจากญาติพี่น้องเขาโกรธแค้นมาก
นี่เป็นจุดที่ให้ผู้ต้องหานะครับ
ทำแผนช่วงที่บุกเข้าไปในห้องแล้วก็ต่อยหน้าท้องของผู้ตาย
ตามที่สารภาพบอกชกไปสองครั้ง
แล้วลงมือล่วงละเมิดเขา
ก่อนจะบีบคอเขาจนเสียชีวิต
จากนั้นก็คุมตัวไปที่ลานจอดรถ
เพื่อไปจำลองเหตุการณ์ตอนที่ขี่จักรยานยนต์หลบหนี
แล้วก็เอาโทรศัพท์มือถือของผู้ตายที่ขโมยมาด้วย
ใส่ในกระเป๋ากางเกงพร้อมกับกุญแจบ้าน
แล้วตรงนี้ก็ บังนั้นเขาก็ได้ยกมือไหว้ขอโทษ
ไปยังครอบครัวของผู้เสียชีวิต คือตอนนี้ คือก็ได้ ลงตัวพวกแล้วนะ ครับ ก็ตัวตั้ง
ขอด้วย ครับ โอเคโอเคครับ เรียบร้อยครับ คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะนะคะพี่อุ๋ย นี่คือนี่ก็อีกครั้งอีกครั้งโทรศัพท์ที่เราหยิบของเข้ามานะโอเคครับ คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะนะคะ
บอกว่าขอโทษแล้วเขาฟื้นไหมอะนั่น
แล้วที่บอกว่าอยากขอโทษคนตาย

ก็เหมือนที่เราคุยกันใช่ไหม มันจะมีประโยชน์อะไรตอนคุณทำคุณไม่คิดนะใช่ไหม จะไปเอาเสื้อผ้าแต่สับคัทเอาท์พอเจอเขา คุณก็ซ่อนตัวแล้วก็ทำร้ายเขา ไม่แปลกที่ตำรวจไม่ปักใจเชื่อนะคุณผู้ชมที่อ่านที่ดูอยู่เนี่ยทุกคนก็พูดเหมือนกันว่าเขาฟังเขา
ก็ไม่เชื่อ เราส่งคุณจ๋าไปตรวจสอบอีกจุดหนึ่งด้วยนะคะ ครับ
คือจุดที่บางนันบอกว่าจอดรถมอเตอร์ไซค์อยู่ริมถนนห่างจากบ้านคนตาย

ไปเจอคลองระบายน้ำในสวนปาล์มน้ำมันที่อยู่ติดกับป่ากล้วย

ตรงนั้นเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเดินผ่านทางนี้
มันจะลัดเข้าไปที่บ้านของผู้ตายได้แบบง่ายมากเลย

ถ้าคุณจะมาเอาเสื้อพ่งเสื้อผ้าอะไร
คุณก็มาทางปกติคุณต้องไปไขกุญแจเข้าหลังบ้านเหรอ

มาตอนมากลางวันก็ได้ใช่ไหมนัดหมายเขาว่าเออจะมาขอเอาของหน่อย

คุณต้องมาตอนกลางค่ำกลางคืนดึกดื่นในยามวิการแบบนี้เลยเหรอ
เบื้องต้นสำหรับงานศพของผู้ตาย
ญาติญาติกับเพื่อนก็มาร่วมงาน
บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าค่ะ

พ่อของเรียกฆาตกรได้ไหมคะพี่อุ๋ย

ไม่คิดเลยว่าลูกจะทำขนาดนี้
แต่เชื่อว่าน่าจะเป็นอารมณ์ชั่ววูบ

เพราะพ่อไม่มีเงินค่ะ
ใจนั้น กับกับที่ว่ามันโย กับทั้งวันกับทำงานอยู่นี้มันเราก็ คือว่ามันทำงานจากชาลูกใช่ไหมเนาะ ที่นั่นเรื่องรายละเอียดก็มาได้นั้นพระก็ไม่รู้ว่ารายละเอียดมันได้กันถือสองคนก็ไม่รู้ปันถือไม่รู้ก็คุย
กับพันผือเจ้าว่าที่ไม่ประกันตัวแล้วเนาะไม่มีตังค์

ส่วนข้อหาข่มขืนเนี่ยยังไม่ถูกตำรวจแจ้ง
แล้ววันพรุ่งนี้ตำรวจก็จะนำตัวบังนันไปฝากขังที่ศาลจังหวัดสตูลค่ะ